คุณผู้ชมครับช่วงนี้มาดูอาการของท่านผู้ว่าสมุทรสาครกันหน่อยนะฮะ
ลงพื้นที่คนแรกทำงานในพื้นที่เสี่ยงตลอดทั้งวันทั้งคืน
สุดท้ายท่านก็ติดโควิดล่าสุดอาการดีขึ้นแล้วปลอดภัย
ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วหมอหนูล่ะ
ค่ะ ใกล้ชิดกันเหมือนกันคุณอนุทินติดหรือเปล่า ครับ
ตรวจผลแล็บออกมาครั้งที่สองติดไม่ติดเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะฮะ
ไปดูอาการของท่านผู้ว่ากันก่อนนะครับ
ท่านผู้ว่าสมุทรสาครนะฮะนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภานะครับ
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล

ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย
ก็คือของวันที่สามมกราคมนะฮะท่านแถลงเมื่อวาน

ท่านผู้ว่าสามารถนอนหงายได้ตลอดนะฮะ

อาการก็ดีขึ้นตลอดตามลำดับผลเลือดออกมาดี
การทำงานของตับลดลงเล็กน้อยส่วนการทำงานของปอดก็ดีขึ้น
การอักเสบก็ดีขึ้นนะครับ
ต่อมาเมื่อวานนี้เช้าวันที่สี่มกราคมอาการเริ่มมีอาการเหนื่อยบ้าง
จึงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอีกครั้งเพราะว่าอายุท่านก็มาก
จากนี้ไปต้องดูว่าจะนอนหงายได้หรือไม่ต้องดูสัก สองสาม วันว่าจะสามารถถอดเครื่องช่วยหายใจได้หรือเปล่า
ตอนนี้มีไข้ต่ำแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับไม่มีการติดเชื้อเพิ่ม
โดยรวมเนี่ยอวัยวะอื่นทำงานได้ดีปอดเคลียร์ขึ้นชัดเจนขึ้นนะ
รอเวลาให้ระบบต่างฟื้นตัวขณะที่อาการของภรรยาของท่านตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไร
อาการก็ปกติดีนะฮะขณะที่เพจไลฟ์อนุทินครับได้โพสต์ความคืบหน้าผลตรวจโควิด สิบเก้า
รอบสองของนายอนุทินชาญวิรากูล ครับ ขึ้นหน้าจอแล้วไม่พบนะฮะผลเป็นลบ
ก็สรุปว่าท่านไม่ได้มีการติดโควิด สิบเก้า ถึงแม้จะไปใกล้ชิดกับท่านผู้ว่าสมุทรสาครก็ตาม
ทานเอาหงอาหารกันไปท่านก็ไม่ติดก็ตรงกันกับรอบแรกที่ตรวจไปว่าไม่ติด
แต่ว่าท่านก็ต้องกักตัวนะฮะสิบสี่วันแล้วก็ทำงานที่บ้านไปก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นผลของทั้งสองท่านนะครับ